คุณผู้ชมครับชาวเน็ตเขาแชร์คลิปนะครับว่ามี กลุ่มพระสงฆ์ไปล่องแพรครับแล้วมีบางรูปคาดว่าท่านคงร้อนก็เลยลงมาเล่นน้ำฮะ
จากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล
บางรูปก็ลงเล่นน้ำอยู่ข้างแพร่
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วก็ต่างคอมเมนต์บอกว่า
ไม่เหมาะสมที่พระท่านจะมาล่องแพร่แบบนี้
แต่บางคนก็มองต่างออกแนวตลกขำมากกว่านะฮะ

เจ้าของเฟซบุ๊กแม็กซ์วีรชนต้นแก้วระบุว่า
เขาก็ไม่ทราบหรอกว่าพระที่อยู่บนแพร่มาจากที่ไหน
แต่ตอนนั้นเห็นแพร่ของพระในคลิปผ่านมา
ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ครับ

ไปยังจุดร่องแพรโดมน้อยฮะบ้านโนนหินกอง
พูดคุยกับนางรำเภยพา รำเภยหาพัก
ขออภัยฮะเป็นเจ้าของแพร่ลำเภยปรากฏในคลิปอยู่
นางรำเภยเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่า
คณะพระสงฆ์ที่อยู่ในคลิปเนี่ยมาล่องแพรเมื่อวานนี้
คือยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับโดยมีโยมอุปถากเป็นคนจองแพร่ให้
การล่องแพร่เนี่ยล่องแพร่เนี่ยนะครับมีการถวายภัตตาหารเพลช่วง สิบเอ็ด โมง
แล้วก็ล่องแพร่ออกไปยืนยันว่าไม่มีการดื่มสุราแน่นอน
ส่วนเพลงที่ดังที่อยู่ในคลิปเนี่ย
น่าจะมาจากแพลำอื่นครับ มามาหลายบ่ครับ บ่บ่หลายปานใดจ้ะ น่าจะบ่เกิน เศร้าหานะคะ รวมเบิดนะคะ แม่นแม่นบ่ค่ะมีแต่น้ำเปล่า แม่นกับข้าวเพิ่นก็จะมีปลา มีทอดไข่เพื่อนมาเพิ่นจะเตรียมมานะคะเอามาให้เพิ่นสันเมื่อวานเพิ่นมาฮอด ประมาณจักคนครับจำได้บ่ บ่เกินสหา รวมเบิ ดแม่นบ่แ ต่ว่าบ่ได้มีเครื่องดื่มมีหยังเนาะ มีแต่น้ำเปล่า
ก็นั่งสันอยู่ต้นไม้นะคะที่จริงนั่นคือเออที่จริงก็เหมือนมันจะบ่เหมาะสมหรอกค่ะ แต่ว่าที่จริงน่ะมันก็เป็นประเพณีหนูก็เห็นเพิ่นมาดูเรื่อยอยู่นะคะมันบ่แม่นเทื่อแรก เพราะว่าประมาณปีละเทื่อจะมีทางวัดเพิ่นมาอยู่นะคะ คืออย่างนี้ฮะพระฝ่ายปกครองในพื้นที่ท่านบอกเห็นคลิปแล้วล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกท่านเนี่ยนะฮะมาจากไหนอยู่ระหว่างการตรวจสอบ

วินัยหรืออะไรยังไงเนี่ยท่านก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะก้าวไก่
ฝ่ายปกครองของพระที่อยู่ในสังกัดอีก
เอาเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับคุณผู้ชมฮะ
แต่คุณผู้ชมดูคลิปนี้ภาพนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไง
ก็ส่งข้อความกันมาดูนะคะดิฉันเชื่อว่าก็คงจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ